สามีค่ะเอาค้อนทุบเมีย
ทุบปากทุบหน้าทุบหัวจนเมียเนี่ยตายคาที่
เขายอมรับสารภาพแล้วนะถามว่าเออทำทำไมมันโกรธแค้นอะไรขนาดนั้น

ปีที่อยู่กินกันมาเขาทนมาตลอดเลย
ทนให้เมียเมาแล้วก็ด่าพ่อด่าแม่ด่าเขาหยาบคล้าย
แต่ที่ทนไม่ไหวจริงคือเมียเอาผู้ชายมากินเหล้าถึงบ้าน
แล้วมากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันให้เขาเห็นนะเขาบอกมันไม่ไหวจริง
บันดาลโทษะก็เลยคว้าค้อนแล้วก็ทุบเมียจนตายคาที่เนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สามทุ่มนะคะที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย

ใช่ฮะออกพรรษาฮะนี่ค่ะทุบกันเฉยเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะผู้ตายเนี่ยชื่อนางสาวทองมากนะคะ
อายุห้าสิบห้าปีเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ในบ้านมีแผลที่หน้าแล้วก็ท้ายถอย
ใกล้กันมีค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
คนก่อเหตุก็คือสามีคนตายค่ะชื่อสุดใจอายุหกสิบเจ็ดปี
พอก่อเหตุเสร็จก็ขับกระบะกลับบ้านที่ตำบลหนองแวงในอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ตำรวจก็ตามไปรวบตัวแล้วคุมตัวมาสอบสวนที่สภเชียงใหม่
ทีมข่าวเราได้กล้องวงจรปิดมาค่ะหลังเกิดเหตุประมาณสักหกโมงหนึ่งนาทีนะคะ

นี่ค่ะนายสุดใจคนก่อเหตุเนี่ยขับรถออกมาจากปากทางเข้าบ้าน
เห็นไฟวาบสว่างมาแต่ไกลเลยลักษณะดูไม่ได้ขับเร็วนะคะ
ก็ขับปกติออกไปอย่างเงี้ยค่ะนี่แล้วก็เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งจับภาพขับรถกระบะ
อันนี้เริ่มเร่งความเร็วแล้วนะคะ กลับบ้านที่อุดรธานี
แต่ก็ไม่รอดหรอกค่ะตำรวจตามไปจับได้นะคะ
นายสุดใจเนี่ย นอกจากจะไม่ขัดขืนและยังรับสารภาพแต่โดยดีด้วยค่ะ
เขาบอกว่าอยู่กินกับคนตายมาสองปี ทนทนมาตลอดเลยอืม
เพราะว่าเมียชอบกินเหล้า แล้วเมาทีไรนะด่าพ่อด่าแม่เขาตลอด
หลังนี่หนักข้อเมียพาผู้ชายอื่นมานั่งกินเหล้าที่บ้าน
นั่งกอดนั่งฟัดกันต่อหน้าเขา เขาก็หาข้าวให้กิน
ยังด่าพ่อด่าแม่เขาอีกเขาก็พยายามทน
ครั้งนี้ทนไม่ไหวจริงบันดาลโทษะเอามือตบปากเมีย
แล้วก็เอาค้อนทุบเข้าไปที่หน้ากับที่หัวอย่างแรงสามที
จนเมียแน่นิ่งไปคือเขาคิดในใจเลยล่ะว่า
ตายแล้วแน่ก็เลยขับรถหนีกลับไปที่อุดรค่ะ
โมโหละบัดนี้เขาไอ้ด่าผู้อุปการีด่าพ่อด่าแม่ด่า
แล้วบัดนี้มันพาผู้ชายมากินเหล้าเรายามเฮาเรากอดกัน
บ้านเรามันบอกผมหาเขาให้กิน ครับแล้ว
แล้วมันก็ด่าบอก
พอรับสารภาพทุกอย่างจบหมดสิ้น
เนี่ยนะคะ ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้าน
หลังเกิดเหตุนายสุดใจก็จุดทูปขอขมาเมียค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษหน่อยคุณคุณตาขอ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะบอกว่า อืม
ไม่คุ้มหรอกเลิกกับเมียยังจะคุ้มกว่า ถ้ามัน
ทนไม่ไหวก็ไม่ต้องทนก็เดินออกมาเลยดีกว่าต้อง
นั่งติดคุกแบบนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนะคะลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะได้คุยกับหลานของคนตายหลาน
บอกว่าเมื่อวานได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันจริง
แต่ก็ไม่ได้สนใจว่าทะเลาะอะไรกันเพราะคู่นี้ทะเลาะ
กันบ่อยอยู่แล้วอะค่ะเขาก็เลยขับรถออกไปข้างนอก
จนรู้ข่าวเนี่ยตกใจนะคะก็เลยรีบขับรถกลับมาก็
เจอแต่ศพแต่ไม่เจอคนก่อเหตุค่ะ
น่าจะเสียตอนประมาณสักหกโมงหกโมงเย็น ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยทางสามีก็อยู่ไหมคะ อยู่ครับอยู่แล้วเขาก็ขี่รถออกไปประมาณหกโมงเย็นนี่แหละ โอ้คือหลบหลบหนีเลยใช่ไหมตอนนั้นอะ เออแล้วตามปกติแล้วทะเลาะกันบ่อยไหมคะทั้งทั้งคู่ในสองคน เออเป็นเรื่องอะไรบ้างเวลาทะเลาะกัน มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยพี่ ก็ ถือว่าบ่อยนะ ก็เรื่องปกติทั่วไปเลยพี่ตะโกนตะคอกใส่กันเพราะว่าแก

ไม่นะพี่ไม่ค่อยนี่นะ เพราะว่าถ้า ถ้าแกด่าทุกวันจริงถ้าแกทนไม่ไหวแกทำไมไม่ไป ใช่ไหมพี่ เราจะมาอยู่ให้เขาด่าทำไมทุกวันทุกวัน หลายคนก็บอกแบบนี้ว่าถ้าทนไม่ไหวอย่าทนเลย

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือจัดงานศพหน่อย

คือน้องสาวเนี่ยเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้
ชอบสนุกสนานสังสรรค์นั่นแหละ
ใครก็มาสังสรรค์ที่บ้านมาดื่มกินที่บ้านเป็นเรื่องปกติเลย
แต่ว่าสามีไปหึง
หึงหนุ่มคนนึงที่ไปมาหาสู่สนิทกับน้องสาวเธอ

ทีนี้ที่บอกว่าเห็นไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงอะไรนั่นน่ะจริง
เพราะว่าน้องสาวขาหักเดินไม่สะดวก
หมู่เขาก็มา แบกวุ่นๆมาก็กินสังสรรค์กันธรรมดานี่ล่ะ

สงสัยผู้บ่าวเด็กน้อย มันก็อีแม่อีแม่อยู่
กูไปใส่มันใส่กูกอดข้อนะกูยังไม่ได้แก้ขาหัก
พี่สาวอีกคนก็บอกเหมือนกันนะคะว่า

หลายคนบอกมันจะเป็นเวรกรรมได้ไงเขาถูกฆ่านะ

ก็ก่อนที่น้องสาวจะมาคบหากับคนก่อเหตุเนี่ย
มันก็เคยกินเหล้าเมาทุบหัวผัวเก่าตายมาแล้วอะ
แกเลยบอกคงเป็นเวรเป็นกรรมนั่นแหละ
นี่พอมาเจอคนก่อเหตุน้องสาวป้ามันก็เมาด่าผัวทุกวัน
เอาเอาจากป้ามองนะ คือเท่าที่เห็นเนี่ย
ผัวมันก็เป็นคนดีนะขยันทำงาน
ครั้งนี้คงจะสุดทนจริงอะ สามีของทองนาคเนี่ยคนก่อนหน้านี้เนี่ยเสียชีวิตเหมือนกัน เออเป็นเพราะอะไรคะ?
สั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะ
แม่ว่านะ ธรรมดาถือว่าเป็นบุญไผบุญมั่นบุญไผฮอดฮอดบุญไผบุญมั่นแม่ นั่นล่ะเพราะว่าแม่กับเบิ่งข่าวมันก็เลย
ชี้แจงอะไรได้แล้ว ลูกสาวคนตายก็บอกแบบนี้ค่ะ
ลูกสาวคนตายไม่ยอมนะคะบอกว่าปกติเนี่ยเธออยู่ระยองนานจะกลับมาหาแม่
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกเธอรับไม่ได้และเธออยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเดี๋ยวจะนำตัวนายสุดใจคนก่อเหตุไปฝากขังวันพรุ่งนี้นะคะ